ตามกันต่อบ้างนะคะเรื่องของน้องชมพู่
วันนี้เนี่ยทนายตั้มก็ได้ขึ้นภูเหล็กไฟสักทีนะคะ
เพื่อจะพิสูจน์ว่าน้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นเองได้หรือไม่
ซึ่งคำตอบหลังจากที่เขาไปถึงจุดพบศพ
บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เด็กจะขึ้นมาเองไม่ได้
ถ้าถูกคนพามาเขาบอกว่าน่าจะต้องมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มพร้อมด้วยนายชัยพลวิภาหรือลุงพล
แล้วก็ป้าแตนและคณะรวมถึงทนายรัชพลศิริสาคร
เดินเท้าขึ้นภูเหล็กไฟค่ะไปพิสูจน์เส้นทางจุดพบศพ
น้องชมพู่พร้อมกับสื่อแล้วก็ยูทูบเบอร์เส้นทางที่ใช้ก็คือเส้นทางป่าสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งมีลักษณะเป็นทางดิ่งระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร เป็นทางที่เดินง่ายที่สุดที่สื่อมวลชนและตำรวจเนี่ย
ใช้เส้นทางนี้ในการตรวจสอบหาพยานหลักฐานตลอดกว่าแปดเดือนที่ผ่านมา เขาบอกว่าเดินไปแค่ห้าร้อยเมตร
เหนื่อยแล้วค่ะต้องแวะพักกันแล้วนะขนาดผู้ใหญ่นะจนไปถึงจุดพบรถแบ็คโฮของเล่น
ซึ่งลุงพลอธิบายบอกว่าหลังพบศพน้องชมพู่เจ้าหน้าที่ขึ้นมาเก็บหลักฐานแล้วมาเจอเนี่ย
ตกอยู่ห่างจากศพประมาณห้าร้อยเมตร ซึ่งทนายรัชพลกับทนายตั้มก็เลยวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ไหมที่แบ็คโฮมาตกอยู่
แสดงว่าน้องยังมีชีวิตแล้วถือติดมือมาแต่ก็ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะคะ
จากนั้นก็ไปที่โขดหินที่พบกางเกงรองเท้าน้องชมพู่และจุดสุดท้ายคือจุดพบศพ
ใช้เวลาเดินทางรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนั่งพักกันสามครั้งเลยค่ะ
นายตั้มบอกว่าหลังเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยเชื่อว่าไม่สามารถเดินขึ้นมาได้เองแน่นอน
ต้องมีคนพามาและมากกว่าหนึ่งคนและการเสียชีวิตของน้องมีเงื่อนงำค่ะ
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ วันนี้เนี่ยมาดูแล้วเนี่ยนะครับ
ทางที่เจ้าที่พาขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเด็กไม่มีทางขึ้นได้เลย นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยชมพู่คงจะไม่ได้เดินขึ้นมาเอง
ไอ้ที่บอกว่าเด็กไม่สามารถที่จะขึ้นมาเองได้เนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้จนถึงตรงไหนคะพี่ตั้ม
ตั้งแต่ชั้นเอาทางที่เราเดินมาเนี่ยดูแล้วมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ
ชั้นสองก็ลำบากแล้วชั้นสามก็ลำบากแล้วชั้นสุดท้ายเนี่ย
ชั้นสี่เนี่ยนะครับความเป็นไปได้เนี่ยไม่มีเลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนอุ้มเด็กขึ้นมาเนี่ยก็ต้องคนเดียวก็น่าจะลำบาก
ลุงพลเขายืนยันกับผมมาตลอดนะครับว่าน้องไม่สามารถขึ้นได้นะครับ
ตำรวจก็ยืนยันมานะครับก็คือไปในทางเดียวกันนั่นแหละ
กับทางตอนตอนแรกผมก็ยังไม่ได้เชื่อทุกฝ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตำรวจก็บอกว่าไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ลุงพลก็บอกขึ้นไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ผมก็เชื่อแล้วแหละว่าขึ้นไม่ได้จริงจริงน่าจะมีเงื่อนงำแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเอาตามทางนี้เลยนะที่ทางขึ้นมาเนี่ยนะครับน้องชมพู่คงจะไม่ได้เดินขึ้นมาเองแน่นอน นะครับ

นี่แหละค่ะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ และทนายสิทธาตอนนี้ก็ยังคงยืนยันนะคะ ว่าการที่ลงพื้นที่ไปแบบนี้ยังไม่ได้รับลุงพลเป็นลูกความแต่อย่างใดนะ
ขอเก็บรวบรวมหลักฐานก่อนนะคะ